เอาไปทำประกอบอาหารได้หลากหลายนี่แกงเขียวหวาน
และยังอีกมากมายหลายเมนูที่กำแพงเพชรคุณครูและนักเรียน
เขาทำด้วยการผสมกัญชาลงไป
เอาดูแล้วกันเขียวเนี่ยใส่ลงไปแล้วเห็นไหม
อยากลองที่นี่ครับวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

แล้วผมบอกเลยว่าทานได้ถูกกฎหมายแล้วจ้า
แต่อย่างนี้เอาไปใช้ให้มันถูกวิธีนะ
นี่ครับผู้คิดค้นก็คืออาจารย์รุ่งธรรมศรีวรรณธนสิน
ซึ่งเป็นอาจารย์คณะคากรรมวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
เอาละอาจารย์เล่าว่าหลังจากที่กัญชาถูกปลดล็อก

ก็คือมาประกอบอาหารให้มันถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ
อาจารย์และลูกศิษย์ในวันที่เขาโชว์ให้นักข่าวของเราดู
ถามว่าทำเมนูอะไรบ้างอย่างที่เห็น
แกงเขียวหวานไก่ใส่กัญชา

นี่มองไกลแหมถ้าไม่มีแฉกนะนึกว่าผักบุ้ง
แต่เขาบอกว่ามันจะทำให้อาหารแบบว่ากลม
เขาว่าอย่างนั้นรสชาติมันจะกลม
อันนี้โหระพานะ เออ อันนี้โหนะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีผัดกะเพราสปาเกตตี้กัญชา
เอามาทำเป็นผัดกะเพราสปาเกตตี้ได้ด้วย
และยังมียำบางคนบอกก็กัญชาก็ยำอยู่แล้ว

ยำใบกัญชาทอดกรอบเอามาทอดให้กรอบแบบนี้
แล้วก็มีแบบขนมหวานทาร์ดไหม
เหรอ ทาร์ตไข่ใส่กัญชา ทำได้ด้วยครับ จริงเหรอ อันนี้เหมือนยำผักบุ้งกรอบ

เอางี้คุณชิสาดูไปด้วยแล้วก็เรียนรู้กันไปด้วยมันยังทำได้อีกมากมายหลายเมนู
สนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็สั่งจองได้ด้วยนะใครอยากกินอะ
ก็จะอยู่ในวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้ว
อย่างนี้เผื่อใครจะไปอุดหนุนที่วิทยาลัยเขาหรือว่าอยากจะสนับสนุนนักเรียน
แล้วก็คณาจารย์ก็ไปกันได้ของดีของอร่อยรออยู่ครับ
ทาร์ตไข่น่ากินเนาะมาพูดถึงเรื่องของกินแล้วนะคะ
ใครชอบทานซูชิยกมือขึ้น